เหมือนกันนะคะถนนสายสีเหลือง ของ

จังหวัด อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เขา บอกว่าใครที่อยากท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับจาก กรุงเทพนะคะครับอ่าฮะ

ถือว่าสถานที่แห่งนี้น่าไปอีกที่หนึ่งนะคะ
จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้อง แวะเติมพลังสักหน่อยค่ะ ที่ร้านชอปลาเผา at สามชุก รวมระยะทาง ร้อยสามสิบหก กิโลเมตร
กลิ่นหอมๆของปลาเผาโชยมาแต่ไกลปลานิลเผาร้านนี้หอมหวานได้เนื้อเต็มคำเพราะเขาใช้ปลานิลตัวโตสดจากกระชังเลี้ยงมาเผาบนเตาถ่านใช้ไฟอ่อนๆใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ
เนื้อปลาก็จะสุกกำลังพอดี จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบถึงเครื่องสามรสหืมแซ่บมาก
หาง่ายไม่ซับซ้อนอยู่ติดกับคลองชลประทานสามชุกค่ะ อิ่มแล้วขอมุ่งหน้าไปท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่หมู่บ้านอนุรักษ์แย้
ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสามหกห้า ระยะทาง สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า นาทีก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ
เมื่อมาถึงเหล่ากองทัพแย้ตัวน้อยใหญ่ก็ออกมาต้อนรับโผล่หัวขึ้นมาทักทายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
คนในหมู่บ้านกว่า สองร้อย หลังคาเรือน มีความผูกพันกับแย้มากว่า ยี่สิบ ปี
เหมือนสัตว์เลี้ยงประจำบ้านใช้ความรักและความผูกพัน
จนทำให้แย้เชื่องและไม่กลัวคนค่ะ แย้จะทำรูบริเวณลานหน้าบ้าน
สามารถจับมาเล่นหรือมาถ่ายภาพได้ โดยจะมีเจ้าของบ้านคอยให้คำแนะนำค่
อาหารสุดโปรดของแย้ก็คือหนอนนก จะค่อยๆโยนให้ หรือจะวางบนฝ่ามือก็ได้เช่นกันค่ะ
เชื่อว่าจะเป็นเป็นแรงจูงใจแล้วเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กๆเกิดความอนุรักษ์นะครับเกิด รักษาแล้วก็ได้เห็นว่าเออเฮ้ย
นี่เขาเรียกแย้หน้าตามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจากเดิมเคยเห็นแต่รูปนะครับ
ถ้าถ้าแย้ไม่เชื่องเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กๆที่มานี่ก็จะเห็นแต่รูปสักส่วนใหญ่ แต่นี่เห็นของจริงวิ่งเป็นๆเลย แล้วก็สามารถ ถูกเนื้อต้องตัวได้ด้วยนะครับ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาชมแย้ก็คือช่วงเช้าไปจนถึงก่อนเที่ยง
แดดจัดจัดแย้ยิ่งชอบค่ะและจะกลับเข้ารูอีกครั้งตอนแดดร่มลมตก
จากหมู่บ้านอนุรักษ์แย้ไปชมดอกปรีดียาธรใช้ทางหลวงหมายเลข สามห้าศูนย์สอง สามชุกด่านช้าง ระยะทาง สามจุดสี่ กิโลเมตร
สีเหลืองสดใสของดอกปรีดียาธรที่ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลทำให้นักท่องเที่ยวจากหลากหลายจังหวัดแห่กันมาเก็บภาพความสวยงามของถนนสายดอกไม้แห่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่พลาดที่จะแวะมาสักหน่อยค่ะ แม้ดอกจะเริ่มโรยไปบ้างแล้ว แต่นักท่องเที่ยวก็ยังคงมาถ่ายภาพความสวยงามกันไม่ขาดสายนะคะ
มุมภาพฮอตฮิตต้องมุมนี้เลยค่ะ นั่งบนรถเกวียนให้ฉากหลังเป็นสีเหลืองสดใสของดอกไม้ หรือจะยืนโพสต์สวยๆใต้ต้นก็เก๋ไม่แพ้กันค่ะ
แม้จะเป็นความงามในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่สัปดาห์ค่ะ ของดอกปีดียาธรหรือตาเบบูย่าเหลืองนี้ ก็ได้สร้างบรรยากาศชวนหลงไหลแก่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
หนึ่งวันกับการท่องเที่ยวง่ายๆใกล้กรุง เช้าไปเย็นกลับ ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ช่างประทับใจไม่รู้ลืม
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน